ดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะครับที่พัทยาใต้ที่ชนบุรีนะครับ
มีหญิงสาวคนหนึ่งเธอเป็นชาวสปลาว
เธอบอกเธอถูกหญิงชาวไทยเนี่ยทำร้ายร่างกายนะฮะ
ก่อนจะหนีไปเนี่ยแล้วก็ต้องมาร้องขอความช่วยเหลือผ่านสื่อมวลชน
กลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมทางคดีครับ
แล้วมีคนยืนอยู่ด้วยหลายคนนะฮะ
แต่กว่าจะห้ามกว่าจะกันกันก็โดนเข้าไปเยอะอยู่เหมือนกันฮะ

โอ้โหนี่นี่ ทุกผู้ชมครับ

คนเจ็บนะฮะชื่อไลนะฮะนางสาวไลจันพาณิชย์อายุยี่สิบสองปี
เป็นชาวสปลาวเธอเป็นนักท่องเที่ยวนะครับ
มาที่พัทยาที่ชนบุรีนะครับกำลังถูกผู้หญิงไทยนะฮะ
ในชุดสีดำนะครับทำร้ายร่างกายตบเตะถีบแทงเข่า
มีผู้ชายยืนอยู่หลายคนนะไม่มีใครห้ามนะ
จนกระทั่งเธอถูกทำร้ายแล้วผู้หญิงนี่ทำร้ายไป
คือหญิงสาวที่เจ็บเนี่ยรอบแรกเนี่ยเธอพยายามไล่ตามก่อนรอบหนึ่งนะฮะ
ก็เลยถูกลงมาทำร้ายอีกรอบหนึ่ง
สุดท้ายเนี่ยผู้หญิงชุดดำคนนั้นก็ซ้อนท้ายจักรยานยนต์

ขณะเดียวกันนะครับทุกผู้ชมครับ หลังจากเกิดเหตุตรงนี้นะฮะก็มีผู้ชายคนหนึ่ง
ที่กันเธอออกมาเนี่ยผู้หญิงเสื้อดำก็ไปแล้วนะฮะตอนนั้นนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสามห้าสิบห้านาทีเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับถนนพัทยาใต้
ก่อนถึงแยกกอไผ่ตำบลหนองปลืออำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรีนะครับ
คนเจ็บบอกว่าอย่างนี้ครับทุกผู้ชมครับเขามาร้องขอความช่วยเหลือทางคดี
ขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน พร้อมกับร่องรอยบาดแผลที่ถูกทำร้ายนะฮะ
เป็นรอยเล็บขวนนี่เห็นไหมฮะค่ะนี่บาดแผลแล้วก็รอยแดงเต็มไปหมดนะครับ
เธอบอกว่าเมื่อวานเนี้ยช่วงจะกลับบ้านนะเธอก็ขี่จักรยานยนต์นะครับ
มีรถเก๋งคันหนึ่งขับอยู่ข้างหน้าเหยียบเบรกกระทันหันทำให้เธอตกใจ
กำเบรกมือจนแบบรถจักรยานยนต์ของเธอเนี่ยเสียหลักล้มนะฮะ
จากนั้นรถเก๋งคันนั้นเนี่ยนะฮะซึ่งคนขับเป็นผู้หญิงชาวไทยนี่แหละ
จอดรถแล้วเดินลงมาจากรถสำรวจรอบรถเก๋งหันมาบอกเธอว่าไอ้ที่จักรยานยนต์เธอล้มเนี่ย
มันไปเฉียวชนรถของเขาได้รับความเสียหายแต่เธอไม่แน่ใจว่าไอ้ช่วงเสียหลักล้มเนี่ย
มันเฉียวมันชนรถเขาหรือเปล่าอ่าก็พยายามบอกคนขับรถเก่งคนนั้นบอกว่า
ถ้าอย่างนั้นก็ไปขอเขาดูกล้องวงจรปิดกันก็แล้วกันทำให้ผู้หญิงคนนั้นบอกว่าเดี๋ยวจะโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
นี่แล้วระหว่างนี้ฮะเธอบอกอยู่แถวตรงนี้เนี่ยก็คือรอตำรวจกันอยู่นะฮะ
รอตำรวจอยู่มีชายชะกันมาสามสี่คนผู้หญิงคนไทยอีกหนึ่งคน
คาดว่าจะเป็นเพื่อนกับหญิงสาวคนขับรถเก่งคันนั้นนะฮะ
แล้วเดินปรีนี่มีปัญหาอะไรปรีเข้ามาแล้วทำร้ายเธอทันที
เธอพยายามจะอธิบายเขาก็ไม่ฟัง จิกผมไปตบแทงเข่าอะไรต่างนานานะฮะ แล้วจะขึ้นจักรยานยนต์
นี่ผู้ชายคนนี้นะฮะ สตาร์ทเครื่องแล้วผู้หญิงคนนี้จะขึ้นจักรยานยนต์ไป
เธอบอกเธอไม่ยอมฮะเธอก็เดินตามไป เลยโดนอีกรอบนึง โดนสองรอบ
แล้วบรรดาผู้ชายนี่ถึงจะมาห้ามมาแยก ถูก ต้อง อืมแต่ตอนแรกคือยืนดูกันเฉยๆเนอะ ผู้ชาย ที่มาด้วยอะ
นี่ฮะโอ้โหเธอก็เลยกังวลว่าเธอจะไม่ได้รับความเป็นธรรมทางเรื่องของคดี
ก็คุยตะโกนใส่กันเลยค่ะ เพราะว่าดูจากทรงก็เมาทั้งคู่ค่ะ
แล้วทีนี้เขาเขากระชากหัวคนแรกคนผู้หญิงซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์
คนที่สองเขากระชากหัวแล้วก็ตามมาด้วยเพื่อนของเขา

ก็มีคนลุมไหมครับหรือว่ามีแค่เรา?
มีแค่ผู้หญิงคนนั้นค่ะแต่ว่าผู้ชายที่ยืนอยู่
หรือว่าแฟนของเขาไม่ได้ช่วยหรือห้ามอะไรเลย
แต่จะห้ามตอนที่หนูกำลังจะตีเขาค่ะ
ล่าสุดวันนี้นะครับทางสพเมืองพัทยานะฮะ
แจ้งเข้ามาล่าสุดบอกนี่เดี๋ยวค่ำวันนี้นี่แหละ
ตอนนี้เรียกทั้งสองฝ่ายมาแล้ว ค่ะ
ก็คือคุณไลคนเจ็บนะครับกับคนขับรถเก๋งหญิงสาวคู่กรณี
อันนี้เรื่องรถเฉียวชนนะฮะ
เพื่อที่จะให้หญิงสาวคนขับรถเก่งเนี่ย
มาคุยเรื่องรถเฉียวชนแล้วก็จะให้ประสาน
พาผู้หญิงชุดดำที่ไปทำร้ายคุณไลเขาเนี่ย

เพราะไปตรวจสอบแล้วพบว่าทั้งคู่เนี่ยเขารู้จักกัน
เพราะมันก็ต้องแยกเรื่องอะเนอะรถเฉียว ชนก็เรื่องหนึ่งถูก ต้อง
ทำร้ายร่างกายก็อีกเรื่องหนึ่ง
เอาแล้วแหมไปโมโหแทนเขาหรือยังไง

อันนี้ตามที่คนเจ็บเขาบอกนะ
ถึงบอกมีปัญหาอะไรแล้วใส่เลย
ส่วนเหตุการณ์นี้ก็ใส่เลยเหมือนกันค่ะ